และทนายเดชายืนยันว่าเชื่อมั่นในการทำงานของตำรวจ
และตำรวจก็ใกล้จะสรุปคดีแล้วด้วย
คดีใกล้จะเสร็จแล้วทนายเดชาบอกเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว ค่ะ
แต่ในวงนอกหรือว่าคนรอบข้าง
หรือว่าสังคมที่เขาจับตามองคดีคุณแตงโมอยู่เนี่ย
หลายคนบอกว่าอยากให้คดีนี้

ยังไม่ได้หมายความว่ารับเป็นคดีพิเศษแล้วนะครับ
ตอนนี้หลายคนก็จะพูดถึงกันเยอะ

สวนหลังจากมีผู้มายื่นเรื่องว่าคดีนี้เนี่ยหลักฐานพยานต่างเนี่ย
มันจะนำไปสู่การเป็นคดีพิเศษได้หรือไม่
เดี๋ยวต้องไปเสนอคณะกรรมการคดีพิเศษชุดใหญ่ให้พิจารณาต่อไป
วันนี้คุณไตรยฤทธิ์เตมหิวงศ์นะฮะเป็นอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับ
ท่านประชุมร่วมกับคณะแพทย์จากสองสถาบันที่ผ่าชนะสูตรศพคุณแตงโมเลยนะครับ
ก็คือจากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
หารือกันเกี่ยวกับแนวทางการสืบสวนสอบสวน กรณีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดา ตามที่
สนาโตศิตระกูล อดีตสวเนี่ยมายื่นเรื่องเอาไว้ว่าขอให้รับเป็นคดีพิเศษ

การประชุมวันนี้ ทางคุณไตรยฤทธิ์บอกว่าก็เป็นไปตามข้อร้องเรียน
คือมีผู้ร้องเรียนโดยมองว่าคดีนี้มีลักษณะเป็นการฆาตกรรมอำพลาง
มีผู้มีอิทธิพลเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐาน
เบี่ยงเบนประเด็นการชนะสูตรการเสียชีวิตและรายละเอียดของคดี
ให้มีความซับซ้อนน่าสงสัยเหมือนจงใจทำให้คดีนี้เป็นอุบัติเหตุ
มน้ำเสียชีวิตทั้งที่ยังไม่ทราบสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัด
ก็เลยต้องเรียกทีมแพทย์ผู้ผ่าชนะสูตรศพคุณแตงโมสองรอบ
มาให้ข้อมูลกับคณะกรรมการเป็นการประชุมครั้งแรก
จะร้องขอพยาหลักฐานจากทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย
เพื่อเอามาประกอบสำนวนการประชุม
คาดว่าทั้งหมดการสืบสวนต่างในคดีของคุณตังโมเนี่ย
จะแล้วเสร็จไม่เกินเดือนเมษายนนี้
หลังจากนั้นจะเอาข้อมูลทั้งหมด มอบให้กับคณะอนุกรรมการคดีพิเศษ พิจารณา ค่ะ
เพื่อส่งต่อไปยังคณะกรรมการคดีพิเศษชุดใหญ่
ที่มีนายวิศนุเครืองามรองน้ำมนตรีเป็นประธาน
ในการพิจารณาสรุปลงมติว่าจะรับหรือไม่รับเป็นคดีพิเศษ
ที่คุณที่คุณแม่คุณแตงโมบอกว่าไม่ต้องการให้ ดี เอส ไอ รับเป็นคดีพิเศษเนี่ย
อธิบดี ดี เอส ไอ บอกว่า ดี เอส ไอ เรื่องนี้ทำตามข้อเท็จจริงที่ปรากฏนะฮะ ค่ะ
แต่เราว่ากันตามข้อเท็จจริงนะครับ
ถ้าตามกฎหมายกรณีแบบนี้เราไม่สามารถที่จะ บอกว่าเราไม่รับ
เพราะ ทาง ญาติผู้เสียหายไม่มีความประสงค์
เพราะนี่เป็นคดีอาญาแผ่นดิน คดีอาญาแผ่นดินต่อให้โทษนะครับ
เราฆ่าคนตายแล้วเราก็ทางนู้นบอกว่าไม่เอาความ
ไม่เอาความขอยอมความนะก็ไม่ได้ เพราะนี่เป็นอาญาแผ่นดิน
เราก็ต้องพยายามประมวลจากข้อเท็จจริงที่ปรากฏ
แต่ก็อย่างที่ท่านพี่น้องสื่อมวลชนทราบเรื่องนี้คนสนใจอย่างมาก
ดูจากพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยโทรหาผมทุกวันเลย
นะครับวันนี้ก็เปิดโอกาสให้สัมภาษณ์ นะครับ
แล้วก็เห็นกระบวนการที่เราทำงานอย่างโปร่งใสนะครับ
ก็อธิบดีดีเอสไอยืนยันนะฮะ
คือต่อให้ญาติของผู้สูญเสีย
เรื่องนี้ต้องทำตามหน้าที่ ซึ่งเงื่อนไขในการรับเป็นคดีพิเศษ
ต้องเข้าข่ายข้อใดข้อหนึ่งในห้าเงื่อนไขนะฮะ ในคดีต่าง ค่ะ
หนึ่งคือคดีมีความซับซ้อนต้องรวบรวมหลักฐานจำนวนมากสองคดีมีความกระทบต่อสังคม
สามกระทบความมั่นคงและเศรษฐกิจอย่างรุนแรง สี่เป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ
และห้ามมีผู้มีอิทธิพลและนายพลอยู่เบื้องหลัง ซึ่งคณะอนุกรรมการเนี่ยจะต้องสรุปแล้วเสนอคณะกรรมการชุดใหญ่ให้ลงมติ
ว่าจะรับคดีของคุณแตงโมเป็นคดีพิเศษหรือเปล่าข้อห้าเกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพลและเจ้าหน้าที่รัฐ
ประมาณอย่างนั้นนะครับอธิบดีดีเอสไอบอกว่าคดีนี้ยังอยู่ในความรับผิดชอบของตำรวจนะครับ
หากสรุปสำนวนคดีก็ต้องส่งไปยังอัยการก่อน ส่วน ดี เอส ไอ เนี่ยจะไม่สามารถสืบสวนสอบสวนต่อได้
แต่ถ้าอายการมีความเห็นสั่งให้สอบสวนเพิ่มเติม ดี เอส ไอ ก็จะสามารถรับมาพิจารณาเป็นคดีพิเศษต่อไปได้
ถ้าเกิดว่าลงมติกันไม่ทันนะนะว่าจะรับหรือไม่รับ
ขณะที่วันนี้คุณรสนาเองก็มาติดตามความคืบหน้าในการยื่นเรื่องเอาไว้นะครับ
โดยบอกว่าที่แม่ของคุณแตงโมไม่เห็นด้วยที่จะให้ดีเอสไอรับเป็นคดีพิเศษเนี่ย
คุณลสนายืนยันว่าการเรียกร้องเนี่ยก็จะเรียกร้องต่อไป
เพราะมองว่าคดีนี้เรื่องการเสียชีวิตของคุณตังโม
เป็นคดีที่กระทบต่อความมั่นคงภาพรวมเป็นความผิดอาญาแผ่นดิน
ไม่ใช่คดีที่ครอบครัวเป็นผู้เสียหายเท่านั้น
ส่วน ดี เอส ไอ จะรับเป็นคดีพิเศษหรือไม่
ก็ต้องขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานต่างและการพิจารณาของคณะกรรมการ